ทุกผู้ชมครับมีสาวที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างคนหนึ่งนะครับ
เผลอเอากระเป๋าสตางค์เนี่ยวางไว้ที่ฝากระโปรงท้ายรถ

ไม่รู้ตัวอีกทีก็คือมันหายไปแล้วนะฮะ
ก็เลยมาไล่ขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดที่เธอขับรถออกมา
นี่คือรถของคุณละอองดาวนะครับชื่อเล่นชื่อคุณยุ้ยนะฮะ
เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เธอโพสต์เอาไว้เมื่อหกธันวาคม
บอกว่าลืมกระเป๋าสตางค์เอาไว้บนฝากระโปรงท้ายรถ
ตอนขับรถออกจากศูนย์ค้าวัสดุก่อสร้างในพื้นที่คลองเจ็ดลำลูกกาปฐุมธานี
เพื่อจะเอาไปใช้ในงานที่รับเหมาเอาไว้ที่จังหวัดเลย
พอขับออกมาเนี่ยมันก็ล่วงตกลงมาอย่างนี้
จากนั้นเธอไปถึงที่เนี่ยเธอก็ ไม่เห็นกระเป๋าสตางค์นะครับ
มาขอดูกล้องวงจรปิดนี่ฮะทีนี้ก็ต้องดูว่าเออแล้วมันไปไหน
ถ้ามันไม่อยู่ที่เดิมแปลว่ามันจะต้องถูกนำพาไปที่ไหนสักที่หนึ่ง

ไหมฮะ มีใครเหยียบไปแล้วหรือว่าลากไปแล้วหรือเปล่า

แบบ นี่นี่มีคนวิ่งมาเก็บแล้ว มาหยิบไป

ก็ต้องรีบหน่อยนะฮะเดี๋ยวจะถูกรถชนนะครับ
ผู้ชายคนนี้นะครับสวมเสื้อแขนยาวกางเกงขายาว
เก็บกระเป๋าสตางค์ของเธอไปได้

จะเห็นข่าวจะได้เอากระเป๋าสตางค์มาคืน
มีตัวจำนำทอง มีบัตรประจำตัวคนพิการของลูกชายนะฮะ
แล้วก็มีเงินสดอีกแปดพันบาท

คุณยุ้ยบอกว่าต้องใช้เป็นค่ารักษาตัวของลูกชายวัยหกขวบ
ที่พิการช่วยเหลือตัวเองไม่ได้

นี่นะฮะคุณยุ้ยนะครับที่ทำเงินตกเนี่ยบอกว่า
วันเกิดเหตุ ต้องเอาเงินไปให้ช่างเพื่อซื้ออุปกรณ์ในการทำงานที่จังหวัดเลยนะฮะ

ร้านวัสดุก่อสร้างที่คลองเจ็ดลำลูกกาปฐุมธานี
ก็นำรถขับออกมาเลยนะฮะ
แล้วก็วางกระเป๋าเงินไว้บนท้ายรถนะครับ
เป็นช่วงที่แบบรีบออกจากช่องจอด

เพราะว่าตรวจขึ้นสมองแล้วพอดีเงินจ่ายค่าโรงพยาบาลไม่พอ
เราก็เลยไปยืมที่พี่สาวมา
แล้วจังหวะที่เราเรามีเงินเราก็กำลังจะไปกด
แล้วพอดีเงินมันหายก่อน
ก็เลยกินโล่งก็เลยคือแบบ
พอได้เงินคืนมาคือรู้สึกดีใจมาก
คือเราจะได้ไม่ต้องเป็นหนี้หลายๆต่อแล้ว
แล้วก็ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับนี่เช้า

ฝ่ารถไปเก็บกระเป๋าสตางค์ของเธอมาให้เนี่ยนะฮะ คุณลุงน้อยนะ
ครับเอามาให้แล้วนะครับเรียบร้อยแล้วเอกสารต่างเงินทุก
อย่างอยู่ครบถ้วนนะครับ นัดเจอกันเมื่อเช้าวันนี้นี่เองนะ
คุณลุงน้อยบอกว่าความจริงเนี่ยตั้งใจจะเอามาคืนเจ้าของ
เนี่ยตั้งแต่ตอนที่เก็บได้แล้วแต่ลุงก็ติดงานเหมือนกันลุงก็
ต้องรีบไปทำงานนะฮะวันนี้ก็เลยนัดหมายกันแล้วก็เอามาคืนให้
คุณยุ้ยก็ตอบแทนน้ำใจของคุณลุงไปด้วยนะครับท่านผู้ชม
ครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะฮะได้คุยกับลุงน้อยนะครับคือนาย
ไพโรธสวัสดีอายุห้าสิบแปดปี นี่คุณลุงน้อยก็ไปชี้จุดให้ดูนะจุดที่
เจอกระเป๋าสตางค์นะครับอยู่บนถนนลำลูกกาหน้าศูนย์การค้า
สดุก่อสร้างลุงน้อยบอกว่าวันนั้นกำลังจะขับรถออกจาก
แยกคลองเจ็ด มาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยสังเกตเห็นว่ามีอะไรตก
อยู่บนถนนก็จอดรถแล้วก็วิ่งไปเหยียบเข้ามานะครับพบว่า
เป็นกระเป๋าเงินนะครับมีเงินสดอยู่ แปดพัน บาทมีเอกสารด้วย
ตอนนั้นยังคิดว่าเออเจ้าของเขาจะรู้ตัวไหมเนี่ยหรือว่าใครมา
ทำตกอยู่วันนั้นพยายามหาทางคืนกระเป๋าให้กับเจ้าของแล้ว
นะครับแต่ว่าลุงน้อยเองแกก็ทำงานส่งของ แกก็ติดจะต้อง
รีบไปส่งของที่ต่างจังหวัด นี่ฮะเห็นไหมแกขับรถบรรทุกเนี่ยเกิด
ช้าไปแล้วเดี๋ยวก็โอ้โห ก็ต้องรีบไปก่อน จนกระทั่งวันนี้
นะครับทางเจ้าของกระเป๋าเนี่ยก็ได้ติดต่อกันเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็โทรนัดหมายกันเมื่อเช้าก็เอากระเป๋าไปคืนให้เรียบ

เขาโทรมาครับเขาบอกว่าเขาหาเบอร์โทรได้
รู้จักกันลุงไม่เคยทิ้งเบอร์ไว้แล้วเขาหาเจอได้
ครับแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับในในการทำความดีอย่างนี้ ที่ที่ได้ที่ได้คืนเงินเขา
ก็รู้สึกว่ามันสบายใจครับ
อ้าวนี่แหละฮะสิ่งที่เกิดขึ้น